พิธีเช้าเอาให้ดูก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะ

ต้องบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยกว่าจะฝ่าฟันประตูเงินประตูทอง

นี่เอวที่เห็นเขาบิดไปบิดมาเนี่ย

Moonwalk ใช่ไหม ไมเคิลแจ็คสัน ถูกต้อง รวมไปถึงนะคะได้ซีนเจ้าสาวกราบตากคุณผู้ชม

แน่นอนนะคะในช่วงบ่ายก็ถึงตอนที่
นักข่าวจะเข้าไปจอดแจ๊พูดคุยกันแล้วคุณผู้ชม
คือจังหวะนี้ค่ะจังหวะที่หอมแก้มเนี่ยค่ะ

ปรากฏว่าคนที่เขินที่สุดคือพี่ตู

เพราะว่านักข่าวพากันบิวต์บอกว่าอะไร
บอกว่าจับภาพไม่ทันให้พี่ตูนหอมใหม่
พี่ตูนเดินหนีแล้วนะเขิน เขิน

ปกติพี่ตูนเขาก็จะแบบว่าชาวร็อกน่ะ

เขาจะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานสักเท่าไหร่

ก็ต้องให้สื่อมวลชนได้เห็นความหวานมุ้งมิ้งกันสักนิดนึง

พี่เผามาผมทองเลยคุณผู้ชม เห็น
เขียนอวยพรยาวเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค มาร่วมยินดีนะคะ
แล้วก็เขียนโพสต์ไว้แบบซึ้งมากนะคะบอกว่า
ถึงเด็กชายอธิวราที่เคยอกหัก

เห็นว่าเออตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นคนจริงจังกับความรักนะคะ
ผ่านมาจนถึงวันนี้ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ก็เป็นเพลงรักที่สมหวังนะคะกับคุณก้อยที่มาเติมเต็มกันไปนะคะ
และก็มาถึงในช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์มาก
ที่ดิฉันได้ไปนะคะดิฉันก็สโหลเสลมากดิฉันยอมรับตรง
พอดีฉันผ่านศึกวันศุกร์มาแล้วฉันก็ต้องไปวันเสาร์

จะเล่าให้ฟังเลยงานเขามีสามชั้นนะเธอ
ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะแล้วก็มีแบบ
จนไปถึงในช่วงที่เขาขึ้นเวทีแขกเยอะมาก
พูดตรงเชิญมา สองพัน คน ไปเกือบ สี่พัน
แต่เอาจริงนะเท่าที่เห็นในโซเชียลเนี่ย
มีดาราดังหลายคนก็เหมือนกัน
อวยพรพี่ตูนพี่ก้อยแต่บอกว่า

จริงคือได้ถ่ายแค่หน้างานได้ถ่ายแค่บรรยากาศ
เพราะว่าแขกเยอะคนที่รักคุณก้อยคุณตูนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
คือเห็นเหมือนกันนะในโซเชียลเขามีการแชร์กันบอกว่า
โอ้โหถ้าดูเผินเนี่ยไม่คิดว่าเป็นงานแต่ง
นี่เป็นงานคอนเสิร์ตคือว่าแต่ละคนเนี่ย
ขนเอาเพลงมาแบบโชว์กันสุดฤทธิสุดเดชเลยนะเออ
อันนี้ที่เห็นใส่เสื้อสีม่วงเมื่อสักครู่

ดังนั้นคุณเลยจะได้เห็นมาดามมดกลับมาในรอบหนึ่งปี

มดบอกว่าพี่แจ๊คหนูเหนื่อยมากเลยเออ

เรียกว่านูนจริงไม่ใช่ ตายแล้ว

และที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือเพลงค่ะ
เป็นเพลงที่พี่ตูนเนี่ยแต่งเป็นพิเศษเป็นของขวัญให้คุณก้อย
พูดตามตรงหลายคนบอกพิเศษตรงไหนพี่แจ๊กกะลีน

คือเป็นเพลงที่ตั้งใจมาก
แล้วชื่อเพลงเนี่ยอยากจะบอกว่านะคะ
เป็นเพลงที่มันเหมาะมากนะคะกับชีวิตของเขา
คือเขาแฟชแบ็คย้อนกลับไปนี่ให้ดูนะคะ

แล้วปรากฏว่าพี่ตูนเจอซอมบี้
ผีดิบนี่แหละค่ะ ยังไม่พ้นการวิ่งจริง
ใช่แล้วปรากฏว่ามันเป็นวินาที
วิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูน
แล้วถือแหวนจะเอาไปให้คุณก้อยนะคะแบบ
ก็จะมี flashback ภาพเรื่องราวที่ ผจญเหตุการณ์ ย้อน เออย้อน
แล้วท้ายสุดพี่ตูนโดนกาด
แล้วก็ตัดภาพมาแบบเหมือนแบบวินาทีสุดท้ายแล้วสำคัญมากอะ
แต่กลายเป็นภาพตอนที่ไปขอแต่งงาน

เรียกว่าฟินไปแบบที่สุดเลยล่ะคุณผู้ชมนะคะ
และก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูภาพไหม

เรียกว่าฟินสุดไปเลย
เสื้อที่พี่ตูนใส่เนี่ยคือเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย

เพราะว่าคุณก้อยเนี่ยเขาไปซื้อมาจากต่างประเทศคุณผู้ชม

เพราะว่าหลังจากนี้จะเขยิบสถานะมาเป็นสามีภรรยา

คือได้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาแบบว่าใส่แล้วร้องเพลง

มาช็อตเด็ดที่เพื่อนเจ้าสาวรอคอย
นั่นก็คือการช่วงยนต์ช่อดอกไม้

จะได้เป็นคนที่ได้แต่งงานคนต่อไป
และเห็นบอกว่าเป็นคนที่สวยมากอีกคนนึงในงาน

จริงก่อนที่ยายปอมแปมจะเดินไปรับเนี่ย
นี่มันโต้งทูพีหรือว่าบารักโอบามาหรือเปล่า

ซึ่งก็คว้าไปค่ะแล้วเขาก็แซวกันนะคะ
บอกว่าให้พี่บอยปกรณ์มาขอแต่ง

ปมแปมเนี่ยเขาชอบหยอกเอิญตัวเองว่าเป็นแฟนกับบอยปกรณ์
แต่ไม่เคยถามบอยปกรณ์สักคำว่าบอยปกรณ์โอเคหรือเปล่า

ก็ว่าก็ยังบอกว่ายังไม่มานะคะ
เพราะว่าจริงมีอีกหลายคนมากที่ไม่ได้ไปบอยก็ไม่ได้ไปนะคะติดงานอยู่นะคะ
นี่ขนาดว่ามีหลายคนที่ไม่ได้ไปคนไปร่วมงานตั้งสี่พัน
งงมากทำไมเยอะอะไรขนาดนี้นะ